ส่วนเรื่องราวของจักรยานแฟนใครที่ชอบขี่จักรยานกันบ้างนะครับ
วันนี้มีสปอร์ตแกเจ็ตมาฝากโดยคุณวรันทรสมกิตรุงโรจน์
โอ้โหเรื่องดีแบบนี้ต้องไปติดตามกับน้องพิชชี่นะ
แต่ก่อนปั่นแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาคือโซ่มันเป็นสนิม
นะครับก็ต้องเอาไปหยอดเอาน้ำมันจักรอะไรหยอดให้มันให้มันแบบมาหายฝืดอะเดี๋ยวนี้เขามีเทคโนโลยี
ใหม่แล้วเขาใช้สายพาน เอามาใช้แทน ไม่รู้นะมันเกิดขึ้นได้ยังไงลองติดตามจากน้องพิชชี่ได้ครับ อืม ครับ ส่วนประกอบหลักของจักรยานที่สามารถทำให้เจ้ารถถีบสองล้อขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้นั่นก็คือโซ่
แต่ปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น
ทดแทนโซ่จักรยานแบบเดิมที่เราคุ้นเคย
หรือเรียกเจ้าโซ่แบบใหม่นี้ว่าสายพานคาร์บอน
ประกอบไปด้วยเส้นคาร์บอนสีดำที่อยู่ด้านนอก
คุณสมบัติคือแข็งแรงและก็ไม่ยืดเมื่อโดนความร้อน
ขณะที่ชิ้นส่วนสีฟ้าด้านในที่อยู่ติดกับฟันเฟืองจักรยานทำมาจากยูริเทน
พลาสติกที่ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อใช้ทดแทนยางธรรมชาติ
ซึ่งจุดเด่นคือฝุ่นหรือก้อนกรวดตามทาง
เหล่านักปั่นนำจักรยานไปผจญภัย
จะไม่สามารถฝังตัวลงไปในสายพาน
ถนอมฟันเฟืองของจักรยานไปอีกทาง

และที่สำคัญอายุการใช้งานมากกว่าโซ่ทั่วไป
เวลาเราปั่นจักรยานก็จะไม่เปลืองไม่ต้องหยดน้ำมัน
แล้วก็จะไม่ไม่สกปรกอะเวลาโดนโซ่ก็เราจะ
ดำใช่น้ำมันอะอันนี้ไม่มีเพราะว่าเราไม่ได้หยอดน้ำมันเลย
แต่นอกจากนั้นก็ เราใช้ได้ประมาณ สองหมื่น กว่ากิโลอะ
คือเยอะกว่าสายพันธุ์ทั่วๆไป เยอะเยอะกว่าโซ่ปกเอ่อ

โซ่จะเริ่ม หมดอายุตอนประมาณห้าถูก ห้าพัน กิโล
สายพันธุ์ใหม่ก็ประมาณมากกว่าสี่เท่า
อีกหนึ่งคุณสมบัติเด่นของเทคโนโลยีสายพานคาร์บอน

ไม่มีเสียงกระทบกันของโซ่เหล็กกับฟันเฟือง
ดังแกะให้นักปั่นต้องรำคาญหู
แม่เสียงเบาแล้วก็เงียบมากจริงด้วยค่ะ
หรือว่าปั่นในเมืองแล้วใส่ชุดที่ไม่ใช่ชุดปั่นจักรยาน

รับรองได้ว่า ขากางเกงของคุณไม่ขาดแน่
เพราะว่าเจ้าสายพานคาร์บอนนี้มันจะไม่เกี่ยวขากางเกง
เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีดีที่เขาผลิตขึ้นมา
สำหรับคนรักการปั่นค่ะ So pretty you see, Amarillo, Gallup, New Mexico.
พิชชี่วรันทรสมคิดรุ่งโรจน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน